ขอเริ่มต้นกันที่ซุปเปอร์สตาร์ตลอดการ

ล่าสุดหวนมาจับไมค์ร้องเพลงเฉลิมพระเกียรติ

ของขวัญจากก้อนดินในงานเปิดตัวภาพยนตร์

พร้อมกับฝากแง่คิดดีให้กับพี่น้องชาวไทยด้วยค่ะ
ภายหลังการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

นี่ถือเป็นครั้งแรกที่ซุปเปอร์สตาร์ตลอดการของเมืองไทย
เบิร์ดทงชัยแมคอินไตได้จับไมค์ร้องบทเพลงเฉลิมพระเกียรติ
ของขวัญจากก้อนดินแบบสดท่ามกลางบรรยากาศ
ทำเอานักร้องซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจทุกเพศทุกวัย

เหมือนได้กล่าวคำปฏิญาณต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมกันนี้พี่เบิร์ตยังฝากข้อคิดดีๆไปยังประชาชนคนไทย
เรื่องความรักและความสามัคคี
ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งความดีที่เราทุกคนจะทำได้
เพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
เรารู้กันเรารู้กันอยู่แก่ใจว่าพระองค์ท่าน เหนื่อยกับพวกเรามาเยอะเหลือเกิน
มีเรื่องราวให้พระองค์ท่านเหนื่อยพระไทยมามากมายเหลือเกิน
ต่อไปนี้จะไม่ให้เขาเหนื่อยแล้ว
แต่วันนี้ท่านก็จะทรงไม่เหนื่อยอีกต่อไปว่าพระองค์ท่าน ทรงหลับสบายแล้วใช่ไหมครับ
แต่เป็นหน้าที่ของพวกเราที่เราจะต้องทำหน้าที่หรือทำการบ้านอย่างหนักให้พระองค์ท่านได้ชื่นใจ
เพราะฉะนั้นเพลงนี้ได้ร้องในวันนี้แล้วมันเหมือนคำปฏิญาณมากกว่าเป็นเพลงครับ
อยากให้ทุกคนคิดตรงนี้ว่าเราต้องทำกันจริงนะ
เราต้องรักกันให้จริงเราต้องอภัยให้กันให้มากกว่านี้
เราต้องไม่ใจร้อนอะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องอย่าอย่าอย่าวู้วามกันนะครับ
สร้างวงเล็กให้กับตัวเองถ้าเกิดเราเราใจเย็นลงนิดนึง
ไม่ ไม่ แอทแทกทันทีเมื่อมือเกิดเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับ
จากวงเล็กๆก็ขยายไปเรื่อยๆเราก็จะรักกันไปเองครับ
จริงแล้วการทำความดีไม่ยากเลยนะคะ
เริ่มต้นจากที่ตัวของเราเองทำที่ไหนทำเมื่อไหร่ก็ทำได้ค่ะ